ไปดูว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยคนเข้าไปเที่ยวกันเยอะแยะมากน้อยขนาดไหน
เอาไปดูกันหน่อยเพราะว่าเขามีการกางเต็นต์แบบนี้กันด้วย
นี่บรรยากาศมันก็น่าไปอะนะคุณนะ
ค่ะนี่อันนี้มันคือลานกลางเต็นต์ลำตะคองแล้วก็ผากล้วยไม้ครับ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ค่ะ ยอดนิยมเลยนะตรงนี้ แม่ เออคนเยอะทีเดียวครับนะ
เขาก็พาครอบครัวกันไปไปพักผ่อนวันหยุดยาวอะนะ
นี่โอ้กวางมามาอวดโฉมให้ด้วย เออนะฮะ ใกล้ชิด
คือถ้าเกิดว่าใครไปแล้วแบบไม่มีอุปกรณ์นะเราย้ำแบบนี้ว่าเขามีให้เช่า
คุณจะไปเช่าเต็นต์ไปเช่าอุปกรณ์ทำกับข้าวเขามีให้เช่าหมดเลย
ค่ะนะฮะส่วนที่บริเวณด่านเนินหอมอำเภอเมือง

ทุกคันก็ต้องผ่านการตรวจคัดกองเรื่องของโควิด
อันนี้เรายังวางใจไม่ได้ต้องตรวจกันหน่อยนะฮะ
นายวิชัยพรลีแสงสุวรรณนะครับภูมิในการส่วนอุทยานแห่งชาติ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรี

ยังไงขับรถชะลอความเร็วหน่อยนะ

ระวังสัตว์ป่าที่มันอาจจะออกมาตามถนนช่วงนี้
วางเอ่ยช้างเอ่ยอะไรเอ่ยระวังกันด้วย
จะได้ปลอดภัยทั้งคนทั้งสัตว์ที่เข้าไปเที่ยวช่วงนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมามันปิดโควิดไป

ในช่วงนี้คนกลับไปใหม่มันก็จะอันตรายได้

ก็คือที่พื้นที่โครงการพัฒนาป่าไม้
ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า

ไปชมวิวยามเช้าสัมผัสสายหมอกสายลมอากาศเย็นสบายนะคุณ
หลังจากที่ฝนมันตกลงมาเนี่ยในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
กำลังแบบชุ่มชำปอด

หน้าผาพบรักผารักยืนยงผาคู่รัก

น่าสนใจนะพาครอบครัวพาคู่รักไปถ่ายรูปกัน
เพราะว่าจะได้วิวแบบ๑๘๐องศา
มีหมอกมีภูเขาสวยงามมากนะคะ
ธรรมชาติกำลังสวยเลยค่ะดูสิ

จะไปที่เกาะช้างในจังหวัดตราดเนี่ยโอ้โห
คึกคักตลอดต่อเนื่องกันมาแล้ว ดูรถสิ

คือจอดรอแบบนี้ค่ะจะข้ามฟากไปยังเกาะช้าง
ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะคะที่อำเภอแหลมงอบในจังหวัดตราด
โอ้โหคึกคักแบบนี้ทั้งวันนะคะ
มีนักท่องเที่ยวแห่นำรถส่วนตัวมาจอดรอเข้าคิวเพื่อลงเรือเฟอรี่
จะข้ามไปยังเกาะช้างเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้ทางเจ้าของเรือเฟอรี่เขาก็จัดไว้คอยบริการเรือใหญ่ๆเนี่ย
บรรทุกรถแบบนี้นะคะห้าลำด้วยกันเป็นการเพิ่มเที่ยวมากกว่าปกติ
ส่วนห้องพักโรงแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์ที่เขาเปิดให้บริการกว่าร้อยละเจ็ด
ตอนนี้ถูกจองล่วงหน้าจนเกือบเต็มทุกแห่งแล้วนะคะ
ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลเข้าพรรษานี้
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ขอความร่วมมือไปยังสถานประกอบการทุกแห่งด้วย
ให้ใช้มาตรการเข้มงวดป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ต้องเว้นระยะห่างกันนั่งห่างกันใส่หน้ากากอนามัยกันไป
อืมแต่ดูในภาพนี่ก็คนเยอะทีเดียว

ส่วนตลาดนัดชุมชนถนนคนเดินเรียบชายทะเลเทศบาลเมืองประจวบคิริขันธ์
ช่วงค่ำของเมื่อวานก็คึกคักนะฮะ
หลายคนก็ออกไปซื้ออาหารซื้อสินค้า
นะมีพ่อค้าแม่ค้าไปขายของแล้วกว่าหกร้อยร้านค้าทีเดียว
ตั้งแต่สะพานสรานวิถีถึงหน้าที่ทำการอบจประจวบคิริขัน
ก็เป็นระยะทางประมาณหนึ่งกิโลครับ
แม่ค้าก็จัดเตรียมวัตถุดิบคนจะมาเที่ยวเพราะฉะนั้นก็เตรียมขายของกันไป
รองรับลูกค้าที่คาดว่าจะมีมากกว่าปกติสองเท่าตัวนะครับ
โดยเฉพาะของกินเล่นมีอะไรบ้างล่ะ

เหมือนอั้นนะคะคนเที่ยวก็อยากเที่ยว
ขายก็แบบโอ้โหมาเลยมาเลยกินดี

แม่ค้าก็อยากได้เงินอยากขายของกันไปนะครับ

มันก็เป็นทำให้เราแบบมีแรงกำลังใจ

เศรษฐกิจหมุนไปความสุขก็หมุนมาด้วยนะคุณ

ประเทศไทยเรามีนโยบายมีการรณรงค์ที่ดี